เป็นคดีใหญ่นะฮะแต่ว่าผู้ชายคนนี้เข้าไปที่แบงค์แห่งหนึ่งนะครับ
แถวคลองหกปฐุมธานีบ่ายสามที่ผ่านมา ไม่มีอาวุธเลย ค่ะ
ไปถึงยื่นถุงผ้าให้กับพนักงานธนาคาร
บอกนี่คือการปล้นให้เวลาสามนาทีเอาเงินมา อืมง่ายๆแบบนี้เลยเหรอคะ

นี่ฮะคือแม้เขาจะไม่มีอาวุธอะไรนะครับ

ต้องใช้เจ้าหน้าที่หลายคนช่วยกันจับกลุ่มตัวนะครับ
เป็นธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ

คนที่ก่อเหตุชื่อนายอโนไทย
อายุสามสิบสามปี

คือเจ้าหน้าที่ก็ไปคุมตัวกันได้ฮะ

บอกว่าตอนนั้นกำลังให้บริการอยู่ที่เคาน์เตอร์
นะแล้วก็คนก็มาเยอะนะวันนี้นี่ฮะคนนี้ฮะ

เนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้นะอโนไทยเนี่ย

บัตรคิวคิวที่เก้าสิบห้า พอเจ้าหน้าที่เขาเรียกเชิญคิวที่เก้าสิบห้า
เขาก็เดินเข้าไปที่เคาน์เตอร์ยื่นถุงผ้าให้กับพนักงานแบงค์ที่เป็นผู้หญิง

นี่ฮะแล้วก็บอกว่านี่คือการปล้นให้เวลาสามนาที
นี่ฮะพนักงานเขาก็ตกใจ แต่ก็ไม่ได้ส่งเงินให้นะ
เพราะว่าคนร้ายก็เหมือนกับนี่ฮะเห็นไหมกล้องวงจรปิดเนี่ย ยื่นถุงผ้าอย่างเดียว ยื่นถุงผ้าอย่างเดียว
บอกนี่คือการปล้น ให้เวลาสามนาทีนะส่งเงินมา
น้องเขาก็เลยบอกว่าอ๋องั้นเดี๋ยวพี่รอสักครู่นะคะ
เขาก็เข้าไปกดกริ่งเรียกหัวหน้านะแล้วก็เรียกสัญญาณ แจ้งเตือนไปยังเจ้าหน้าที่
เรียกเจ้าหน้าที่ให้มากันแล้วก็หลบไปอยู่หลังเคาน์เตอร์กัน
เพราะว่าไม่รู้ว่าเขาจะมีอาวุธอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเขาไม่มีอาวุธเลยนะฮะ
เสร็จแล้วเนี่ยอโนไทยเนี่ยเหมือนกับไม่รู้จะทำยังไงต่อ
ตอนที่บอกให้เวลาสามนาทีเนี่ยเนี่ยแล้วเหมือนยืนงง มองเจ้าหน้าที่อยู่มองพนักงานแบงค์อยู่
รออยู่สองนาทีคุณเขมสอน สองนาทีพนักงานแบงค์ยังไม่เอาเงินใส่ถุงให้
เขาบอกว่านี่ผ่านไปสองนาทีแล้วนะสุดท้ายนะครับ
พอเห็นท่าว่าท่าทางจะไม่ได้เงินแน่เขาพยายามจะพังกระจกของเคาน์เตอร์นะฮะ
นี่ดึงหน้ากากอนามัยลงมาด้วยก็เห็นหน้าค่าตาชัดเจน
ถูกต้องพยายามจะพังกระจกของเคาน์เตอร์เพื่อจะข้ามเข้ามา
แต่เข้ามาไม่ได้ครับ แล้วก็เดินวนไปวนมาตำรวจก็มาถึงฮะ
คือไม่ได้หมายความว่า ถ้ามีอาวุธแล้วจะปล้นแบงค์จี้ชิงเงินแบงค์สำเร็จนะครับ
มีอาวุธก็ไม่สำเร็จคือต่อให้หนีไปได้ก็ถูกจับจนได้นะฮะ
นี่ครับแล้วก็เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เข้ามาถึงแล้วก็คุมตัวกัน
แม่บ้านของแบงค์ก็บอกนะครับบอกว่าคนร้ายเดินมาที่ธนาคาร
ก็มากดบัตรคิวตามปกติไม่ได้มีทีท่าพิรุธอะไรเลยนะฮะ
จนกระทั่งมาถึงเคาน์เตอร์นั่นแหละถึงมาบอกว่ามาปล้นครับ
ก็ถามเขาว่าทำรายการอะไรคะ อืมแล้วเขาตอบว่าไง อ๋อบอกป้างี้เลยเหรอ อ้าวแล้วบอกแล้วไงป้าไงต่อ บอกมาปล้น จ้ะ ก็ป้าก็เลยมองดูว่าเขาจะไปทางไหน เออก็ดูเขาไปเคาน์เตอร์ก็เลยเดินออกมาโทรศัพท์ โทรศัพท์หาพี่ตังตำรวจตัง อือฮึ อืม
ส่วนนายอโนไทยผู้ต้องหา พอเจ้าหน้าที่คุมตัวได้
นะฮะหลังจากที่ไปช่วยกันจับเนี่ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นรอปภทำงานอยู่แถวคลองเจ็ด

ที่มาจี้ชิงเงินแบงค์เนี่ยบอกต้องการเอาเงินไปเล่นหุ้น
ไปเล่นบาคาร่าอยากจะเอาไปเที่ยวอาบอบนวด
นี่เขาบอกอย่างนี้ฮะ แล้วก็จะเอาไปให้น้องสาวกับป้าด้วย
สุดท้ายก็ถูกจับจนได้นะฮะ อ่า แม่
ไม่น่าตัดสินใจทำอะไรแบบนี้เลยอะค่ะเนาะ ครับ